มาดามแป้งหรือว่าคุณนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี
นักเตะทั้งสองทีมร่วมตรวจโควิด สิบเก้า เพื่อสร้างมาตรฐานความปลอดภัย
สำหรับการจัดการแข่งขันฟุตบอลวิถีใหม่ก่อนที่จะลงสนาม
ซึ่งผลการตรวจไม่พบผู้ติดเชื้อนะคะ
ซึ่งเกมบอลอุ่นเครื่องนัดนี้ก็ยังไม่อนุญาตให้แฟนๆเข้าร่วมชมเกมการแข่งขัน
รวมถึงสื่อมวลชนเข้าสนามด้วย
และก็เป็นการทดสอบระบบก่อนการแข่งขันจริงค่ะ
แต่ว่าจะมีการถ่ายทอดสดแบบเต็มรูปแบบนะคะ
ให้รับชมผ่านทางเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ของการท่าเรือ เอฟ ซี